ครับคุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตนะครับแล้วในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของครอบครัวของคุณตายจากจังหวัดนครสวรรค์
ครอบครัวนะครับบ้านซึ่งแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายและรวมทั้งเกือบจะแลกด้วยชีวิตของลูกเขยในบ้านหลังนี้จนต้องเสียนิ้วไปเพราะฉะนั้นเรามาช่วยสานฝันของพวกเขาด้วยการลุ้นและเป็นกำลังใจให้ในการตอบคำถามของพวกเขาว่าเขาจะสามารถตอบได้ถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่นะครับถ้าตอบถูกเพียงหนึ่งข้อ
รับ หนึ่งพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสนบาท
ตอบถูกหมดทั้งสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทครับ
ในวันนี้หวังว่าคำตอบที่ทุกคนตอบมาขอให้ถูกทั้งหมดสี่ข้อนะครับ
พร้อมที่จะฟังคำเฉลยหรือยังครับ

จะขอเลือกเฉลยคำถามเรื่อง อำเภอตาคลีก่อนครับ
สำหรับคำถามของข้อนี้นะครับมีคำถามอยู่ว่า
รหัสปรายศนีย์ของตำบลตาคลี อำเภอตาคลีคืออะไร
หมายเลขสี่ค่ะ หกศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
น้องตายเลือกตอบข้อสี่คือ

ถูก

ถูก

จริงถ้าเกิดว่าเคยส่งของก็จะต้องทราบรหัสปรายศนีย์แน่นอน
เพราะฉะนั้นได้เงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งพัน บาท

เรามาลุ้นกันข้อต่อไปดีกว่านะครับ
ผมจะเลือกเฉลยคำถามจากเรื่องเข็มเจาะครับ
คำถามของข้อนี้มีอยู่ว่า
สลิงที่ต้นใช้ทำงานเข็มเจาะมีขนาดเท่าไหร่

ซึ่งต้นเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ถูก
โอ้โห ถูกอีกข้อหนึ่งแล้ว

เราได้ยินเสียงวิเคราะห์เมื่อสักครู่นี้เห็นบอกว่า
สลิงเนี่ยไซส์มาตรฐานนี่ก็คือสี่หุ่นครึ่ง ครับ
แล้วก็เป็นอย่างที่คาดคิดเอาไว้นะครับว่าตอบถูกนะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณตายจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
รับเงินทุนไปต่อชีวิตตอนนี้

ผมจะเลือกเฉลยคำถามจากเรื่อง

คำถามข้อนี้มีอยู่ว่า
ศักดรินดาวร้ายมีชื่อจริงว่าอะไร

จักริน ผิวอิน
สี่ ซึ่งเป็นคำตอบที่

โอ้โหไม่น่าเชื่อ
คำตอบที่ถูกนะครับ
คุณศักดิ์นรินดาวร้ายนั่นก็คือ

โอกาสลุ้นเงินล้านแต่ยังมีสิทธิ์ลุ้นเงินแสนอยู่นะแม่
เพราะฉะนั้นคำถามของเรื่องนี้มีอยู่ว่า
บัตรประชาชนของคุณยายจำรูนจะหมดอายุในปีพศอะไร

แล้วน้องมุกเลือกตอบ ข้อสาม คือพศ สองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ
เรามาดูเฉลยไปพร้อมกันเลยนะครับ
ขออนุญาตคุณยายนะครับ
เรามาดูไปพร้อมกันครับคุณผู้ชม
วันหมดอายุนี่นะครับก็คือปี
พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเอาละครับ

แต่ก็ยังดีที่คว้าเงินทุนรางวัลของเราเนี่ยนะครับไปต่อชีวิตถึงหนึ่งหมื่นบาท

เพราะว่าถือว่านี่มันก็คือเกมการแข่งขันนะครับ
แต่ชีวิตจริงของเรายังต้องดำเนินต่อไปนะครับ

และคนในครอบครัวร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันแบบนี้

ทำเหรียญโปรยทานค่ะ เหรียญโปรยทาน

เพิ่งทำไม่เท่าไหร่ค่ะ อะ
ทีมงานครับขอเหรียญโปรยทานมาที่เป็นผลงานของน้องมุกนะครับ
นี่คือผลงานของหนู
แล้วรู้ไหมครับว่าเหรียญเนี่ยที่น้องพยายามพับอยู่เนี่ยนะฮะ
เป็นเงินที่น้องเก็บหอมรอมลิฟต์เอาไว้ถูกไหมลูก

ตอนแรกก็ยากค่ะแต่พอทำไปเรื่อยก็ไม่ยากค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มทำจำหน่ายบ้างแล้ว
เพื่อช่วยเหลือต่อชีวิตและต่อลมหายใจกับครอบครัวนี้นะครับ

เรามีงานบุญงานบวชยังไงก็สามารถติดต่อได้นะครับ
เข้ามาที่เฟซบุ๊กนะครับของเกมต่อชีวิตนะครับ
นี่คือผลงานของเด็กน้อยที่ชื่อว่ามุกครับปรบมือให้ครับ
หวังว่าบ้านหลังนี้คงจะเป็นบ้านที่มีความสุขและความอบอุ่น
เพราะทุกคนในครอบครัวรักกันแบบนี้
ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
คุณต้องการต่อชีวิตส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่รายการเกมต่อชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ส่งเรื่องราวมาไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคนข้างบ้านหรือเห็นคนตกทุกข์ได้ยากอย่างไรนะครับ
ขอให้เราได้เป็นโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นนะครับ
ทุ่มสิบห้านาทีสำหรับวันนี้เกมต่อชีวิตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะที่เขาดูแลครอบครัว แล้วก็ทำความฝันของแม่ให้เป็นจริงค่ะ

เพื่อเราเพื่อลูกเพื่อแม่ค่ะ
ได้เงินหมื่นก็ชื่นใจแล้วจ้าไปต่อเติมบ้านได้แล้ว
ขอบคุณรายการเกมต่อชีวิตจริงจ้ะขอบคุณจริงจ้ะ